คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เรื่องนี้นะครับ
ก็เป็นประเด็นที่ทางหกองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน
ได้มีการท้วงติงและมีความเป็นห่วงตลอด
เรื่องของข้อกำหนดเพิ่มเติมในมาตราเก้า
ในพรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบ

ว่ามันมีปัญหาอะไรทำให้หกองค์กรวิชาชีพสื่อ
เขาท้วงติงไปถึงรัฐบาลในการใช้ข้อกฎหมายนี้นะครับ

เพราะเมื่อวานนี้นะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ

หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งเมื่อวานจริงมีหลายวาระในการประชุมนะ
แต่วาระหนึ่งที่สำคัญ

ว่าเป็นมาตรการที่นายกให้ความสำคัญอย่างมาก
เพราะขณะนี้กำลังเผชิญกับปัญหาโควิด
และหน่วยงานรัฐกำลังแก้ไขสถานการณ์กันอย่างเต็มที่

ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในสังคมเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จ
หรือการจงใจตัดต่อบิดเบือนคำพูด
เพื่อสร้างความเข้าใจผิดเป็นจำนวนมาก
ทั้งจากสื่อมวลชนผู้มีชื่อเสียงและผู้ใช้สื่อทั่วไป
ทั้งที่ในประเทศไทยขณะนี้อยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉิน
นายกก็เลยสั่งการให้แต่ละกระทรวง
ดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องของข่าวปลอมอย่างจริงจังและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
โดยให้แต่ละกระทรวงจัดตั้งฝ่ายที่รับผิดชอบ
ในการตรวจสอบและแก้ไขข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับแต่ละกระทรวงทันที
และให้เป็นตัวแทนหน่วยงานในการแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่กระทำผิดด้วยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนี่แหละฮะ
ที่ผมบอกว่ามันเป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ
เรื่องของการบังคับใช้ตามข้อกฎหมายตามพรกรฉุกเฉิน
โดยการเน้นย้ำถึงการนำเอาข้อกำหนดข้อที่ สิบเอ็ด
จากประกาศฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ของพรกฉุกเฉิน
ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ประกาศออกมาวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับ
ว่าด้วยเรื่องของการห้ามบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร
ให้มาเป็นแนวทางปฏิบัติของมาตรการที่ชัดเจน

อ้างอิงข้อกำหนด ในข้อที่ สิบเอ็ด
จากพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด

เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนผิดได้จริง

ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนคนดังหรือเพจต่าง
ก็ไม่ใช่จับแค่ชาวบ้านทั่วไปเท่านั้น
ซึ่งข้อสั่งการทั้งหมดนี้นายกระบุว่า
ขอให้รายงานความคืบหน้าต่อนายก
ก่อนการประชุมคอรมอทุกครั้งฮะ

ว่านายกสั่งการตามพรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด

เพราะว่าก่อนหน้านั้น หก องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนนะฮะ
ได้มีการท้วงติงมานานแสนนานเหลือเกิน
เกี่ยวกับพรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ
เพราะว่าตามข้อกำหนดเพิ่มเติมในมาตราเก้าข้อสิบเอ็ดเนี่ย

ในข้อความของ ข้อสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ

บอกว่าการเสนอข่าวหรือการทำให้แพร่หลาย
ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดที่มีความ
อันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
ในสถานการณ์ฉุกเฉินกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ
หรือความสงบเรียบร้อยศิลธรรมอันดี

ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน
ตามพรกฉุกเฉินนะครับ
แต่ทีนี้องค์กรสื่อเขามองย้อนกลับไปในการประกาศ

ฉบับที่หนึ่งมันเป็นข้อความแบบนี้ว่า
ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง
แต่ในฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ไม่มีประโยคนี้
ที่ไม่เป็นความจริงถูกตัดหายไป

หมายถึงว่าการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง
ก็แล้วแต่ถ้าทำให้ประชาชนเกิดความกลัวเนี่ย
ก็สามารถดำเนินคดีได้ทั้งสิ้นเหรอ?
สมมุติเราเสนอข่าวในสถานการณ์โควิด
เราเสนอข่าวว่าบ้านนี้ก็เสียชีวิตในบ้าน

เป็นข้อเท็จจริงและประชาชนก็เกิดความกลัว

ผิดว่าประชาชนเกิดความกลัวใช่ไหม

พยายามจะจ้องโจมตี

จ้องจะจับสื่อหรือเปล่า
ปิดกั้นการนำเสนอของสื่อมวลชน
หรือการแสดงความคิดเห็นของประชาชน

นี่เขาเลยเรียกร้องออกไป

องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนเขาเลยบอกว่า
โอ้โหมันนิ่งไม่ได้แล้วนะครับ

และผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ย
ร่วมกันแสดงออกในทุกรูปแบบเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยก
ตามข้อกำหนดดังกล่าวของพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด

และขอยืนยันในหลักการเสรีภาพสื่อเสรีภาพประชาชนนะครับ
ในแถลงการของ หก องค์กรก็ยังแถลงระบุด้วยนะครับ
จากนี้เป็นต้นไปองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน
จะมีกิจกรรมที่แสดงออกถึงความไม่เห็นด้วย
กับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
กว่ารัฐบาลจะเข้าใจและตระหนักได้ว่า
การพยายามจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ของสื่อมวลชนและประชาชน
ย่อมนำไปสู่ความล่มสลายของรัฐบาลในที่สุดนะฮะ
เขาบอกประโยคเดียวมันกลายเป็นประโยคเจ้าปัญหา

ที่คุณตัดข้อความคำว่าที่ไม่เป็นความจริงออก

เออมันเลยกลายเป็นเจ้าปัญหาจริงนะฮะ
อันนี้มันมีที่มาที่ไปเนอะคือต้องไปย้อนดู
ฉบับหนึ่งฉบับยี่สิบเจ็ดแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเลย

ฉบับที่หนึ่งเขาว่ายังไงเขาบอกว่าฉบับที่หนึ่งเขียนมาก็ดีอยู่แล้ว
พอมาเป็นฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด เอ้าปรากฏว่าไปตัดข้อมูลตรงนั้นออก
ข้อความตรงนั้นออกนะฮะ ใช่ค่ะ